คุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้ตอนนี้
คนในวงการบันเทิงของเราก็มีครอบครัว

ประสบพบเจอกับปัญหาน้ำท่วมนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงอีกหลายคนค่ะ
ที่เดินทางไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้
จะมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ลงถึงพื้นที่น้ำท่วมเป็นคนแรกก็ต้องยกให้เจเจตริน
ที่รวมพลคนเจ็ตสกีนำถุงอย่างชีพเข้าไปส่งถึงมือพี่น้องผู้ประสบภัย
รวมถึงวันนี้แม้เจ้าตัวจะติดภารกิจ
ก็ยังส่งกำลังเสริมปิ่นเกดมณีภรรยาคู่ชีวิตมาเป็นตัวแทน
จ่ายของใช้จำเป็นให้กับชาวบ้านอำเภอกาญจนดิต

รวมทั้งยังรับปากจะกลับไปซ่อมบ้านที่เสียหายไปกับสายน้ำ
ให้กับคุณครูที่สอนเข้ามาตั้งแต่สมัยมัธยม๓
หลังจากทราบข่าวอีกด้วย

รอบบ้านเลย หนึ่ง ครับ
ครอบครัวศิลาชัยพ่อเปิ้ลแม่จูนและลูกๆออกัสออก้า
ก็ยังเดินหน้าจิตอาสานำเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์
ซื้อของกินของใช้จำเป็นแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยอย่างไม่ลดละ
และมีคนบันเทิงสายเลือดชาวใต้อีกไม่น้อยที่ครอบครัวอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน
หนึ่งในนั้นก็คือหนูเล็กก่อนบ่ายที่โพสต์ภาพบ้านเกิดจังหวัดสงขลา
ถูกน้ำท่วมรอบสองและพ่อแม่กำลังลำบาก
แต่เธอก็ยังเผื่อแผ่น้ำใจขอรับบริจาคเงินเพื่อซื้อเรือ
และของยังชีพแจกจ่ายเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วย
เช่นเดียวกับผู้จัดการดาราดังเอสุภาชัยที่โพสต์ภาพสวนยางพาราที่บ้านนครศรีธรรมราช
เฉินกับมวลน้ำจากภูเขาไหลเข้าท่วมก็ยังยินดีให้ผู้ที่เดือดร้อน
ใช้พื้นที่ในไอจีขอความช่วยเหลือมาได้
และยังร่วมบริจาคเงินเป็นหลักแสนบาท พร้อมเชิญชวนคนไทยช่วยกันตามกำลังความสามารถ
และขอบคุณแทนพี่น้องทุกคนในฐานะเป็นคนใต้คนหนึ่ง
ในขณะที่นักแสดงสาวเบ้นปุญญาพรบ้านเกิดที่นครศรีธรรมราชก็เจอพิษน้ำท่วมไม่ต่างกัน
โพสต์ภาพคุณแม่และเพื่อนๆคุณครูออกแจกจ่ายอาหารให้พี่น้องร่วมจังหวัด
อีกหนึ่งผู้ประสบภัยก็คือบ้านที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของนักแสดงสาวจุ๋ยวรัทยา
ซึ่งเพิ่งเจอภัยน้ำท่วมไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โพสต์ภาพล่าสุดถูกน้ำท่วมซ้ำและเยอะกว่าทุกปี
พร้อมกันนี้เธอได้ให้กำลังใจชาวประจวบรวมถึงผู้ประสบภัยทุกคนให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน